พูดถึงเรื่องราวของคู่รักในวงการบันเทิงหลายคู่เขาก็เปิดตัวกันไปแล้วนะ
ย่าณเดชน์อย่างนี้หวานเอ่ย
เต๋อใหม่อย่างนี้แล้วคู่นี้ล่ะคะ
นิชากับโตโน่มันยังไงกันนะ
เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยเขาบาดเจ็บตอนที่ถ่ายละครด้วยกัน
แต่ว่ามีฝ่ายหญิงคอยดูแลตลอดอยู่ข้างกายเนี่ย

แต่พอไปถามถึงสถานะความสัมพันธ์
แต่ใกล้ปีใหม่แล้วนะสถานะจะไม่เปลี่ยนตามเทศกาลหรอกคะ

ให้เกียรติเสมอเลยเวลาที่เขาสัมภาษณ์ถึงเรา

คือคนนี้คนเดียวไหมอะคะ?
ที่สนิทสนิทตอนนี้หรอคะตอนนี้
ก็ค่อนข้างก็สนิทกับเขาที่สุดในตอนนี้
จะเข้าดาวน์แล้วเมื่อไหร่เขาจะเป็นแฟนตัว

นี่ก็ดูมีกลิ่นโชยหอมออกมาเหมือนกันนะ
สำหรับมิคทองระยานะคะกับน้องโบเมลดา
โมเมนต์ความหวานของคู่นี้ในคอนเสิร์ตช่องโอ้โหตอกย้ำความสนิทของทั้งคู่มาก
แฟนคลับก็ฟินมากแต่พอไปถามเรื่องสถานะจากฝ่ายหญิง
เธอก็บอกว่าก็เล่นไปตามสคริปต์เท่านั้นเองอะค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าอยากขายขนมจีบก็โอเคนะ
จะมาพูดก่อนผู้ชายไม่ได้ป่ะแม่
ความสัมพันธ์ตอนนี้ก็จริงก็เป็นพี่เป็นน้องกันไปฮะ
ยังไม่ได้แบบว่าพัฒนาไปไกลขนาดนั้น
ถ้ามันจะพัฒนาหรือว่ามันก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาด้วยแหละ
แสดงว่าตัวเราก็โอเคที่จะสารต่อ
ก็ไม่ติดนะก็ไม่ติดนะก็ไม่ติดนะ
ก็ไม่ติดนะคะถ้าจะจีบก็ไม่ติด
แต่ว่าจะให้เป็นผู้หญิงพูดก่อนก็ไม่ดีป่ะแม่